ข้าวเนี่ยเพิ่งจะกลับมานะครับจากที่มาเลเซียแล้วก็ผู้สื่อข่าวเราอีกหนึ่งคน
ก็คือคุณโบ้เกริกชัยสลับคั่วไปไปอยู่ที่เวียดนามนะครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับข่าวความความเคลื่อนไหวล่าสุดณขณะนี้
ไปครั้งนี้ของทีมชาติไทยต้องยอมรับเลยนะครับว่าโค้ชนิชิโนะทำการบ้านหนักมาก
ได้มีโอกาสได้ไปอ่านข้อความด้วยนะครับที่โค้ชนิชิโนะได้มีโอกาสนั่งข้างกับแฟนฟุตบอลท่านหนึ่ง
และแฟนฟุตบอลท่านนั้นก็บอกเหมือนกันว่าโค้ชนิชิโนะเนี่ยทำการบ้านหนักมาก
แล้วเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่เดินทางไปถึงทีมชาติไทย
ตอนแรกจะมีโปรแกรมฝึกซ้อมแต่ก็ไม่ได้ซ้อม นะครับ
เดี๋ยวไปติดตามข่าวสารกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ให้นักเตะทีมชาติไทยเนี่ย
ฟิตเนสแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายในโรงแรมที่พักนะครับ
หลังจากที่เดินทางมาเกือบ ห้า ชั่วโมง ก็ต้องการที่จะให้นักเตะได้มีโอกาสฟื้นฟูสภาพร่างกาย
ซึ่งหนึ่งในนักเตะอย่างพิธีวัฒนสุขจิตธรรมกุลนะครับ
ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่เสียความมั่นใจนะครับ
แม้ว่าจะมีความผิดหวังแต่ก็ไม่ได้จมปลักกับเกมนัดที่แพ้มาเลเซียครับ
อีกทั้งบรรยากาศในทีมตอนนี้เนี่ยพิธีวัฒน์บอกว่าบรรยากาศยังคงดีอยู่นะครับ
เพราะว่าโอกาสเข้ารอบของทีมชาติไทยเขามองว่ายังเปิดกว้าง
สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือจะต้องพยายามปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างให้ได้เร็วที่สุด
และพยายามเก็บสามคะแนนสำคัญให้ได้ครับ
คือการไปฝึกซ้อมครั้งนี้ที่เวียดนามเนี่ย
นิชิโนและทีมงานสมาคมกีฬาฟุตบอลปิดสถานที่ซ้อมเป็นความลับไม่ให้สื่อภายนอกรู้นะครับ
คือจะรู้เพียงแค่สื่อมวลชนไทยเท่านั้น
ว่าวันนี้ซ้อมที่ไหนให้เวลาในการฝึกซ้อมกี่นาที
โดยที่กำชับไม่ให้สื่อมวลชนไทยได้มีโอกาสเปิดเผยข้อมูลไปด้วย
คือจริงแล้วว่าอย่างเวลาที่ไปที่อื่นอาจจะมีโปรแกรมมาที่สมาคม
แต่อันนี้เขาปิดสนามซ้อมเลย
ให้สื่อไทยเก็บ สิบห้า นาทีแล้วออกไปแล้วสนาม
อยู่ในค่ายที่ค่อนข้างไกลด้วย อ่าก็เห็นเขาบอกว่าประมาณสักสี่สิบกิโล นะครับห่างจากโรงแรมที่พักนะครับอันนี้เป็นภาพที่ซ้อมตอนอยู่ประเทศไทยนะเพราะว่าเรายังไม่มีภาพเหมือนที่คุณวิรวิทย์บอกนะครับครับ
มาดูทางฝั่งของเวียดนามบ้างนะครับปาฮังซอ
กุญซือของทีมเวียดนามก็โหมกระแส
คือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่เขาบอกกันนะครับว่าคือเขาไม่ได้กลัวไทยอยู่แล้ว
แล้วก็อันดับล่าสุดมันก็ไม่ได้โกหกแล้วเพราะว่าขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่มแล้วนะครับ
มีคะแนนทิ้งห่างไทยสามแต้ม
แต่เกมแบบนี้มันพร้อมจะสลับสลับคั่วตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ

ซึ่ง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้วันอังคารที่จะถึงนี้
มันจะเป็นวันที่ชี้วัดอันดับหนึ่งของอาเซียนอย่างแท้จริงนะครับ
ซึ่งแม้ว่าเวียดนามเนี่ยจะมีขวัญและกำลังใจที่ดี
แต่การเจอกับทีมไทยก็ไม่เคยเป็นงานง่าย
เชื่อว่าเกมนี้เวียดนามจะเอาชนะไทยได้
เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบสิบสองทีมต่อไปครับ
ที่เขาพูดก็ถูกนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าชนะเนี่ยแต้มเขา สิบสาม ส่วนเรา
โอกาสที่เวียดนามจะเป็นแชมป์กลุ่มค่อนข้างสูงเลยนะครับ
เราก็ถ้าเกิดไม่มีสามคะแนนกลับมาเนี่ย
อาจจะต้องมองไปถึงการเป็นอันดับสองที่ดีที่สุด
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกไว้ ครับ
ส่วนในเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียนะครับ
แล้วนอกจากนี้ตอนช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ที่สนามบูกิจจาริวแล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้เห็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อยู่พอสมควรนำมาปรับใช้
ก็ต้องดูว่าสเกาะของใครจะทำหน้าที่แล้วเก็บรายละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนครับ
จริงเกือบจะมาทำสโมสรในไทยเหมือนกัน
แล้วก็เคยเป็นอดีตกุญซือทีมชาติญี่ปุ่น
ผมเชื่อว่าในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าทำงานในสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นก็คงจะได้รู้จัก
เพราะถ้าผมจะให้ผิดในยุคของมิรวรรณรายวัชเนี่ยเหมือนเขาส่งใบสมัครมาที่สมาคมด้วยนะ
ก็ไม่ได้มีการเซียเยสกันแล้วก็ไปทำทางเวียดนามจนสุดท้ายเนี่ยเวียดนามก็พุ่งขึ้นมานะครับ

ก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับว่า สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ

ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดโปรแกรมคู่ระหว่างเวียดนามกับไทย
ก็จะเริ่มเข้าสัญญาณในเวลาทุ่มครึ่ง